พาไปดูเหตุการณ์ที่โอ้โหมันมีอีกแล้วอะ
เรื่องของการเมายาคลุ้มคลั่งแล้วก่อเหตุร้าย

ลูกชายเมายาคลุ้มคลั่งฆ่าพ่อกับแม่ตาย

เอาร่างพ่อกับแม่ยัดไปในเตาเผาถ่าน
ตั้งใจจะเผาแต่ไม่มีเชื้อเพลิง
ไม่รู้จะทำยังไงตั้งใจจะเผาเผาไว้ได้
หนี แต่สุดท้ายถูกตำรวจจับได้นะคะ หนีเลย
ใส่ ฮะยายใส่ ฮะยายไหน ขี่มาขี่ตัวมา ขี่ตัวมาเลย โอเค ลุกมาหน่อย เดี๋ยว
ลุกขึ้นมานั่ง มึงมึงอย่าตุกติกที่ละมึงอย่าดิ้นที่ละ อย่าดิ้นดิ้นเจ็บเลยมึง นั่งลงนั่งลงที่ละ โอเค นั่งลง ลงเลย นั่งลงเลย
นี่ค่ะเป็นนาทีที่ตำรวจภูทรโพไซจับกลุ่มนายอเนกอายุ
เพราะว่าก่อเหตุฆ่าพ่อแม่ของตัวเองตายเอาร่างของพ่อแม่ยัดใส่เตาเผาถ่านนะคะ
แต่อย่างที่บอกไม่มีเชื้อเพลิงไม่ทันได้เผาหนีสุดท้ายโดนจับค่ะ
โดนจับในพื้นที่บ้านภูเวียงไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุสักเท่าไหร่
เจ้าหน้าที่พยายามจะถามแต่เขาพูดจาไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมวกไปวนมา
สุดท้ายก็จะต้องส่งไปตรวจเรื่องของสารเสพติดในร่างกายตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ
ควบคุมตัวรอให้มีสติเพื่อจะสอบปากคำ
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรโพไซได้รับแจ้งนะคะว่า
มีคนทำร้ายบุพการีจนเสียชีวิตในพื้นที่บ้านภูเวียงตำบลสารพีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี
ก็เลยไปตรวจสอบ ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมันเป็นภาพที่น่าเศร้าเนี่ย
คุณผู้ชมคะนี่เตาเผาถ่าน ศพของพ่อแม่อยู่ในนั้น ครับ
ไปในเตาเผาถ่านแบบนี้ดูสิ
คือเตาเผาถ่านอยู่ข้างกับกระท่อมเป็นแปลงมันสัมปะหลัง
มีแผลฟกช้ำมีรอยถลอกตามตัวเต็มไปหมดเลย
แขนขวาหักผิดรูปมีบาดแผลฟกช้ำถลอกตามตัวเต็มไปหมดเหมือนกัน

ชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรก่อนในจุดเกิดเหตุ
ชนะสูตรอย่างละเอียดหาสาเหตุการเสียชีวิต

จากการสอบสวนก็ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวคุณแม่ก็คือนางอุไรเนี่ยก็ดูแลไร่มันสัมปะหลัง
ตัวคุณพ่อก็คือนายวิไลไปต้อนวัวกลับเข้าคอกที่เลี้ยงเอาไว้ในไร่มันสัมปะหลัง
ห่างจากบ้านไปสองกิโล ตอนที่คุณแม่อยู่ที่กระท่อมใกล้กับสวนมันสำปะหลังเนี่ยนะคะ
นายอเนกลูกชายเอาจอบฟาดใส่แม่ เอาจอบฟาดใส่แม่จนแม่ตาย
แล้วเอาร่างไปยัดใส่ไว้ในเตาเผาถ่านเอาไม้ที่เตรียมใช้เผาถ่านมาทับไว้แล้วด้วยนะคะ
เอามาวางทับเอาไว้ ส่วนคุณพ่อค่ะก็ต้อนวัวมาจุดที่ แม่อยู่กับลูกชายที่โดนลูกชายตีตายไปแล้วอะ
เห็นว่าลากร่างแม่อยู่อะสุดท้ายตัวพ่อก็โดนไปด้วยนายอเนกเอาไม้ตีหัวพ่อ
ลากร่างมารวมกันร่างพ่อกับแม่รวมกันยัดใส่เตาเผาถ่านทั้งคู่เตรียมจะเผาแล้วอะเตรียมจะเผา
สาเหตุคือเหมือนกับว่า เขาไม่มีเชื้อเพลิงอะค่ะไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงทีนี้เลยเผาไม่ได้
สุดท้ายในอเนกขี่รถจักรยานยนต์วนนะวนอยู่ในป่ามันสัมปะหลังวนไปวนมาวนไปวนมา
หนีไม่พ้น โดนตำรวจจับอยู่แถวนั้นนะคะ
คือร่องรอยตรงเตาเผาเนี่ยมันมีน้ำตาลที่เขาเอาไว้ผสมให้กับวัวกิน

คือลูกชายเนี่ยคือนายอเนกเนี่ยไปคิดว่าอันนั้นคือถังน้ำมัน
พอเอามาราดศพพ่อกับแม่มันคือน้ำตาลก็เลยเผาไม่ได้

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางญาติพี่น้องนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ ระหว่างที่หลวงพ่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ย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

ออกง่ายด้วยนะครับ วิญญาณของฝ่ายของพ่อก็คือนายวิไลเนี่ยเหมือน

เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่อยู่ๆหลวงปู่ท่านก็ ค่ะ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
ว่าจะฆ่าพ่อกับแม่ วันนั้นเธอเนี่ย ต้องบอกแม่เนี่ยบอก ให้เธอกับสามีแล้วก็ลูกชายของเธออายุขวบเศษเนี่ย ให้ไปอยู่บ้านอีกหลังนึงเลยนะ แล้วแม่พูดเป็นลางว่าเดี๋ยวแม่จะอยู่จะตายกับลูกชายคนนี้นี่แหละ จนบ่ายเมื่อวานอืม ค่ะ นี้ ตอนที่สามีเธอเนี่ยกำลังทำสวนอยู่ มองไปเห็น
พี่ชายเธออยู่ที่กระท่อมเลี้ยงวัวแต่เห็นผิดสังเกต
ท่าทางผิดปกติก็โทรไปบอกเธอให้เธอเนี่ยโทรหาแม่
แต่แม่ไม่รับสาย มารู้ข่าวอีกทีก็คือ
ชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ไร่ใกล้กันเนี่ยบอกว่าพ่อของเธอเนี่ยอยู่ในกระท่อม
ไม่รู้ว่าถูกทำร้ายอะไรหรือเปล่าให้มาดูหน่อย
พอเธอมาดูโอ้โห ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตทั้งพ่อและแม่
ต้องเป็นพี่ชายหนูเนี่ยที่ทำต้องทำพ่อ แฟนหนูอะนึกว่าตีวัวตีอะไรใช่ไหมคะ แบบแล้วเขาไปมองดูแล้วโอ้ เป็นพ่อ จ้ะ ที่แรกไม่เห็นแม่นะคะ แม่เขาเก็บแล้วเขาเก็บก่อนหนูก็อยากพูดว่าทำไมทำกับพ่อแม่อย่างเงี้ย แต่มันพูดไม่ได้ค่ะ
คือยังทำใจไม่ได้เนอะ เสียทั้งพ่อทั้งแม่
แล้วก็ ทั้งที่คนในครอบครัวทำเนอะ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ในใจหนูจริงนะหนูก็ไม่อยากให้ออกมาค่ะ
ถ้าออกมาข้างนอกคือจบจบอีกที
เราก็กลัวใช่ไหมค่ะไม่รู้เราจะไปอยู่ไหน
แม่ก็ไม่มีพ่อก็ไม่มีแล้วหนูจะไปอยู่ไหน
หนูไม่มีที่พึ่งไงมีแต่พี่น้องก็

นี่ฮะคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปนะครับ
เธอบอกว่าพี่ชายของเธอเนี่ยเอาละเนี่ยเสพยงเสพยา
แต่ไอ้พฤติกรรมทำร้ายเนี่ยไม่ได้ทำร้ายคนอื่นนะ
จะมีแต่พ่อกับแม่และคนในครอบครัวนั่นแหละที่ถูกทำร้าย
ตัวเธอเนี่ยเคยถูกพี่ชายถือมีดมาขู่ด้วย
ส่วนที่พี่ชายชอบทำร้ายพ่อกับแม่เพราะว่าน้อยใจ
เพราะชอบคิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยรักน้องสาวมากกว่า
แล้วภรรยากับลูกก็ทิ้งพี่ชายไป
พี่ชายก็หาว่าแม่เนี่ยกีดกัน
แต่ความจริงแล้วคือเขาทิ้งไปเนี่ยเพราะพี่ชายชอบไปตบตีภรรยา
ส่วนลูกเขยของผู้ตายนะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยทำไร่อยู่
เห็นฝั่งของนายอเนกพี่ภรรยามีท่าทีผิดปกติ
ถือจอบเหมือนกับทุบอะไรบางอย่าง แล้วก็แบบตีซ้ำด้วย
พอดูไปดูมาเอ้านั่นพ่อกับแม่ภรรยาเนี่ย
ปีที่ผ่านมา ถ้าสูบเยอะมันก็จะแบบนี้แหละครับอาการ แค่น้อยใจว่าพ่อแม่ รักน้องมากกว่าตัวเอง ตอนนี้ศพของทั้งสองญาติรับมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับส่วนทางคดีตำรวจ ยังไม่ได้เอาตัวผู้ต้องหาคือนายอเนกมาสอบปากคำหรือว่าทำแผนอะไรนะครับ เนื่องจากตอนนี้ยังมีท่า
พูดคุยไม่รู้เรื่องเลย ยังเมายาเสพติดอยู่เลยนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวก็จะรอให้อาการดีขึ้นจะสอบสวนดำเนินคดีแจ้งข้อหาและจะส่งตัวฝากขังฝากขังที่ศาลต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับข้อหาเบื้องต้นคือฆ่าบุพการี จนถึงแก่ความตาย ค่ะ อืม